น้องขวัญอุสามณีสวยดังบาร์บี้ค่ะ

อย่างที่ทราบกันนะคะตอนนี้ขวัญอุสามณีนะคะ

นี่สวยมากเมื่อวานออกงาน
สรุปว่าสรุปคือเขาก็มีคนดูแลหัวใจแล้วใช่ไหม
น้องขวัญอาจจะไม่อยากพูดมากพี่แจ๊กกะลินพูดแทนละกัน
น้องขวัญบอกว่ามีหนุ่มมาคุยนะคะแต่ไม่อยากขอเปิดเผยรายละเอียด
ก็หนุ่มคนนั้นนะคะอันนี้ฟังจากพี่แจ๊กกะลีนนะคะ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับสนามบินสุวรรณภูมิดูแลนู่นนั่นนี่เนี่ยแหละค่ะ
แล้วน้องขวัญก็เลยได้ทำธุรกิจด้วยนะคะก็คือน้องขวัญเนี่ยรับทำความสะอาดนะคะ
เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างนานานะคะซึ่งก็เป็นธุรกิจที่ต่อเนื่องจากอูซี่นะคะ
เครื่องสำอางของน้องด้วยนะคะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะคะ
น้องขวัญจะว่ายังไงบ้างหนุ่มคนนั้นจะหล่อหรือเปล่า
ไปฟังน้องขวัญอุสามณีคนสวยเลยค่ะ ความรักก็สีชมพูขวัญแหละ ความรักก็สีชมพู ขวัญแหละ เราลุ้นไปพร้อมๆกันเราก็อยากมีวันที่เราแบบบอกได้เต็มปากเต็มคำไม่นานค่ะผู้หญิงทุกคนก็ต้องการความ
คงต้องการความความจริงใจต้องการความรักที่สมบูรณ์แบบเหมือนกันแล้วก็โดยส่วนตัวขวัญมีความกลัวค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นขวัญก็บอกว่าให้มัน ที่สุดก่อนแล้วเดี๋ยวขวัญก็จะบอกพี่ๆทุกคนแน่นอน นะคะ นอกจากความสวยแล้วน้องขวัญเป็นคนเก่งด้วยนะคะอะ อืม ใช่
อีกหนึ่งสาวค่ะคุณน้ำฝนพัชรินนั่นเองค่ะ
แต่งงานไปสักพักค่ะต้องสอบถามนิดนึงนะคะว่าจะมีข่าวดีหรือยังค่ะ
น้ำฝนบอกว่าตอนนี้ก็แพลนแล้วค่ะปรึกษาสามีนะคะคุณอาร์มพิพัฒน์นะคะว่า
อาจจะต้องพึ่งทางการแพทย์นะคะ
ปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะก็จะเป็น ใช้วิธี อิกซี่
ซี่ก็คือ เก็บไข่ออกมาแล้วก็ไปผสมเป็นตัวอ่อนก่อน

กังวลค่ะเพราะว่าพอเราเริ่มไปปรึกษาคุณหมออย่างจริงจัง
จะมีลูกเราก็จะทราบถึงความเสี่ยง

แล้วเวลาเขาอ้อนพ่อมันก็น่ารักอยู่แล้วใช่ ไม่แฝดค่ะคนเดียวทีละคน

ปิดท้ายงานเดียวกันค่ะคุณพันธ์วรการค่ะ
แต่งงานไปประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะคะ
หลายคนก็บอกโอ้โหหน้าเด็กจังเลยค่ะ

คุณพันธ์บอกว่าจริงตอนนี้ก็แพลนเรียบร้อยแล้วค่ะ

มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะไม่ได้รีบเร่ง

ตอนนี้สิ่งที่ต้องโฟกัสก็คืองานค่ะงานเพลงก็มางานแสดงก็อาจจะมี
งานขายลอตเตอรี่ที่เป็นแบบงานอดิเรกของเธอก็จัดไปด้วยนะไปฟังเลยค่ะ
ถ้ายังไม่มาอีกก็คงจะแบบ ปีหน้าอาจจะต้องแบบว่าไปปรึกษาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไม่ได้จริงจังถ้าจริงจังอาจจะต้องแบบ ปีหน้า ไม่ก็ไม่ก็กลางปีนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ งานจะเข้ามาเรื่อยๆเลยคอนเสิร์ตเพลงอะไรอย่าง ใช่ก็ด้วยด้วยเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ ที่ทำให้เราแบบ ยังชะงัก